หิวแล้วคุณผู้ชมเห็น เกลือเมื่อกี้ได้ยินเสียงคุณลุงเขาร้องเพลงไปแล้วพาไปกินก๋วยเตี๋ยวก็หน่อยสูตรดังอายุเป็นร้อยปีที่สงขลาครับ สืบทอดมารุ่นที่สี่แล้ว ครับ ครับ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

ตอนนี้ทั้งหมดเนี่ยรสชาติทุกอย่างดั้งเดิมตั้งแต่รุ่นคุณย่าจนถึงตอนนี้นะฮะ
แล้วตอนนี้นะฮะลูกชายของโกแบนชื่อว่าคุณศิวกรกำลังจะสืบทอดต่อเป็นรุ่นที่สี่
บอกว่าตอนแรกเนี่ยผมทำงานอยู่ที่กรุงเทพมหานคร
คุ้นหน้าไหม คุ้นหน้าไหมเราเคยเห็นนะฮะ คุ้นหน้า
แต่ก่อนทำงานอยู่กรุงเทพเอาง่ายแต่ก่อนทำงานอยู่ไทยรัฐทีวีนี่แหละฮะ
นะฮะแล้วเขาก็เลยต้องกลับบ้านไปช่วยคุณพ่อทำอยู่ที่สงขราครับนะฮะ
ตั้งใจว่าจะกลับไปสืบทอดร้านก๋วยเตี๋ยวต่อจากคุณพ่อค่ะนะฮะ
เพื่อรักษาสูตรเก่าแก่โบราณเอาไว้ให้ลูกค้าได้กินรุ่นสู่รุ่นต่อไป
เราเพิ่งทราบเหมือนกันนะ ว่าเขากลับไปทำงานร้านก๋วยเตี๋ยวกับคุณพ่อนะ อ๋อเพิ่งทราบเหมือนกัน
แล้วขอชมเลยหน้าตาน่าทานมากก๋วยเตี๋ยวเนี่ยแล้วมีคนสั่งลูกชิ้นลักษณะสั่งไปทานต่างหาก
ชิ้นลวก ลูกชายของโกแบนชื่อว่าคุณทิวนะฮะ ลูกชิ้นเขาเด็ด
ตอนนี้ไปเรียนรู้อยู่เดี๋ยวจะเปิดต่อเป็นรุ่นที่สี่ต่อไปนะฮะ
ใครอยากกินก๋วยเตี๋ยวร้านโกแบนนะฮะตั้งอยู่ที่ถนนแยกรามันนะฮะ
ถนนตัดกับถนนสายบุรีนะฮะตรงข้ามกับสมาคมแต้จิ๋วสงครา
ใกล้กับย่านเมืองเก่าแวะไปเที่ยวก็ไปชิมกันได้มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของสงขลาเขาแหละนะฮะ
เขาเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นหยุดทุกวันพฤหัสบดีนะครับ
น่ากินอะ น่ากินอะอยากไปกินอะ นะฮะเออที่สงขลานะครับ อืม น่ากิน มากเลยอะเออ ต้อง สงขลา